ถ้าหากว่าไม่ชินเส้นทางสมมุติเราเป็นนักท่องเที่ยว
แล้วไปเที่ยวที่ที่เราไม่เคยไปต้องระวังมาก
มาก เพราะว่าอย่างที่ภูเก็ตเนี่ยมันจะมีถนนที่ขึ้นเขาอย่างเงี้ยเยอะ เยอะ
และล่าสุดเกิดอุบัติเหตุค่ะเป็นนักท่องเที่ยวสาวสิงคโปร์
คือเขามาเที่ยวกับเพื่อนร่วมชาติสี่คนแล้วดูสภาพรถ
บอกเลยสภาพขนาดนี้นี่โอกาสจะลงรอดไหมคะเนี่ย

นักท่องเที่ยวสาวสิงคโปร์คนนี้เขาเช่ารถค่ะ
เขาเช่ารถจากตัวเมืองภูเก็ตแล้วก็พาเพื่อนร่วมชาติสี่คน
จะไปหาดกะรนกลับที่พักแต่อุบัติเหตุมันมาเกิดตอนที่ลงเขาค่ะ
เธอเลยเสียหลักแหกโค้งพุ่งชนรถบัตรที่กลับจากส่งนักท่องเที่ยวนะคะ
อะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณเกือบห้าทุ่มได้
ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกะรนตรวจสอบอุบัติเหตุที่ถนนประตักหมู่สี่ตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ต
ซึ่งถนนเนี่ยมันเป็นลักษณะถนนสี่เลนอยู่ตรงเนินเขากระตะโค้งพับพลา
ซึ่งเป็นทางชันนะคะขึ้นลงเนินเขาพอดี
สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นยับเยิน
นางสาวโฮเจียฮุยรีนี่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นคนขับรถยนต์ชาวสิงคโปร์นะคะ
เสียชีวิตทันทีค่ะก็ต้องส่งศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ภายในรถคันนี้ยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกทั้งหมดสี่ราย
เป็นเพื่อนร่วมชาติก็คือเป็นชาวสิงคโปร์เหมือนกัน
เป็นผู้ชายสองหญิงสองถูกอัดก๊อปปี้ติดคาซากรถ
ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำตัวออกจากรถไปส่งโรงพยาบาลฉลอง
แล้วก็โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตทันทีนะคะ
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างรักษาตัวเนี่ยค่ะรายชื่อตามนี้เลยสำหรับผู้บาดเจ็บนะคะ
อกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกสามรายด้วย
เป็นคนขับชื่อนายอานิรุธโฉมเชิดอายุสามสิบสองปี
มีไกด์ชายชาวเกาหลีใต้อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
และนางสาวหนึ่งฤทัยรักนาวาอายุสี่สิบสามปีเป็นล่ามนะคะ
ก็แยกนำตัวส่งโรงพยาบาลฉลองโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
และโรงพยาบาลป่าตองเร่งด่วนนะคะ
โดยอุบัติเหตุครั้งนี้ก็รวมผู้บาดเจ็บแล้วเนี่ย
เป็นไทยสามคนและต่างชาติอีกสี่คนก็รวมเจ็ดคนนะคะ
ซึ่งพันตำรวจโทเอกชัยสิริสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตยืนยัน
ในช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนรถบัสคู่กรณีขนาด ยี่สิบ ที่นั่งสีขาวป้ายทะเบียน
ภูเก็ตด้านหน้าเนี่ยถูกชนจนกระจกแตกนะคะ
ฟังเสียงเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ในจุดเกิดเหตุหน่อยค่ะ
ตัวรถบัสเนี่ยเขาขึ้นมาตามปกติ ตอนนี้ทั้งหมดมีในในผู้ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดสี่ท่านนะครับ แล้วก็อีกรถบัสนี่ แล้วบัตรบาดเจ็บทั้งหมดเท่าไหร่
ไปส่องนักท่องเที่ยวที่มาพักในกะลนเรียบร้อยแล้วกะลนและป่าตอง
แล้วก็ที่กลับมาก็คือมีคนละขับกับไกด์สองคน
มาไกลสองท่านทั้งสองท่านบาดเจ็บหมดเลยนะครับแต่ก็นักท่องเที่ยว
ที่เป็นผู้หญิงลักษณะตอนนี้ไม่มีชีพจร
จากการสอบสวนเบื้องต้นค่ะนางสาวโฮเจียฮุยรีนี่
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นคนขับเนี่ยนะคะ
เธอเช่ารถมาจากตัวเมืองภูเก็ตจะพาเพื่อนร่วมชาติสี่คน
จากพื้นที่ตำบลฉลองไปหาดกะรนจะกลับที่พักแล้วอะค่ะ
แต่ทีนี้ตอนกำลังลงเขาเป็นทางลาดชันและเป็นโค้งหักศอกด้วย
ไม่ชินเส้นทางไงคะรถยนต์เลยเสียหลักแหกโค้งไปชนประสานงารถบัตร
กลับจากส่งนักท่องเที่ยวที่หาดกะตะเขาอย่างจัง
คนขับรถยนต์ก็เสียชีวิตอย่างที่บอกนะคะจากแรงกระแทก
ส่วนผู้โดยสารถูกแรงจากการชนอัดก๊อปปี้ติดในรถระบาดเจ็บสาหัสดังกล่าวค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวทางพนักงานสอบสวนเขากำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิด
รวมรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะจะได้หาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไป
แล้วก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายด้วยนะคะ
เพราะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
เนี่ยถือว่าจะเป็นข่าวใหญ่เลยตั้งแต่เมื่อคืนที่เกิดขึ้นนะ
สักประมาณห้าทุ่มเพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
แล้วเขามักจะมาด้วยการที่แบบเช่ารถไปขับเที่ยวเล่นกัน
โอ้โหแล้วทางเนี่ยมันไม่ชินนะคะ